เรื่องความสวยความงามของสาวกรีนอัศดาพร
คุณผู้ชมบอกเลยยิ่งอยู่ในวงการยิ่งสวยขึ้นทุกวัน

โอ้โหบอกเลยว่าความออร่าเนี่ยมันเปล่งประกายจริงนะคะ

ทำยังไงถึงรักษาผิวรักษาหุ่นได้แบบนี้ค่ะ
เจอตัวสาวสวยร่างบางคนนี้ก็ไม่พลาดเลย
ที่จะคว้ามาเมาส์มอยเรื่องความสวยงามกัน
จากเธอคนนี้ค่ะกรีนอัศดาพร
อย่างที่ทราบค่ะแต่ใครติดตามไอจีของเธอเนี่ย

แต่ที่สะดุดตาอยู่สิ่งหนึ่งก็คือ

ดูสิอยู่วงการมาตั้งนานแล้ว

แต่ละวันเนี่ยดูแลตัวเองยังไงนะคะ
ถึงได้มีหุ่นแบบว่าเป๊ะตาร์ทแบบนี้ค่ะ
เรื่องวินัยความสม่ำเสมอ
เราอยากจะมีผลลัพธ์แบบไหน

กระบวนการที่เราทำมันต้องมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้

เรา burn เราบิ้วเราเล่นเล่นเล่น weight
เราวิ่งในหมู่บ้านคุมอาหารประมาณนึง

ให้รู้ว่าอะไรควรกินอะไรไม่ควรกิน
ควรกินอะไรในเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
อย่างมันเหนื่อยค่ะ แต่ว่าเหนื่อยแล้วมันคุ้มค่า ควรทำ เออนะอะไร
ที่ดีๆมันก็ควรทำเพราะตัวเองเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือระเบียบวินัยนะในการรักษาหุ่นอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะเรื่องความสวยเนี่ย ใช่ค่ะดิฉันก็มีระเบียบวินัยตื่นเช้ามาชั่งน้ำหนัก